แล้วก็ทุกครั้งที่ปล่อยซิงเกิลใหม่

จะมีแฟนๆถามเข้ามาเยอะว่าแบบ
อยากจะได้ดูคลิปว่าเป็นยังไงบ้างครับผม

ก็เลยลงอีกคลิปหนึ่งครับผมคือ ลองถามเล่นๆว่าเขาแรปได้หรือเปล่า
เขาดูมีไบรท์เขาดูมีพัฒนาการทางการร้องเพลงมากขึ้น
ไม่ได้เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะอะไรอย่างนั้นหรอก
คือเราเราก็มันก็เป็นผมว่าสาเหตุหนึ่งที่ที่คน

เพราะว่าปกติจะเจอกันหน้าจอเจอกันบนเวทีอะไรเงี้ยครับ
จำวันของเราอะครับ เรียกว่าเราหวานปกติ เราก็ก็ดีกันอย่างนี้ปกติอยู่แล้วครับ เออจริงๆปกติ
ครับ ไม่ครับมันก็มีถ่ายตอนอื่นนะครับแต่เราก็แบบไม่ค่อยเราไม่ค่อยได้ลงอะไรกันบ่อยๆอยู่แล้วครับแบบรูปก็ไม่ค่อยได้ลงแต่แบบนาน ถ่ายเฉพาะเวลาโปรโมทเพลงให้เราอย่างเดียวเหรอคะพี่

สมัยนี้พอพอเราแบบเราชอบอยู่เงียบๆพอ

ทำไมไม่ ลงรูปเลย ก็แบบเอาแล้วทำไมผมต้องลงตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ เออเออเออ
ก็นานๆทีก็ก็มีลงให้ดูบ้าง ครับ แต่เขาก็ลุ้นไงว่าเออพร้อมแต่งหรือยังอะไรเงี้ยนานแล้ว ก็ถามไปเลยทำไมต้อง

มีครับ อ๋อ ยัง

ไม่เคยไม่ตอบนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวบอกว่าช่วงนี้มัน
ช่วงนี้กำลังหนักมากครับผมในสายงานทั้งทั้งคู่เลยครับผม

ก็นี่ไงจะเอาตัวเลขให้ได้เลยนี่ไง เดี๋ยว เออ

ก็เราเราอายุเท่านี้แล้วครับเราก็มีเราก็มีในหัวบ้างครับผมแต่เดี๋ยวถึงเวลา
ก็คนนี้แล้วล่ะเนาะพี่เต๋อเนาะ อ้าวถามงี้แปลว่า
อะไรครับ ถามคนนี้ว่าอะไรครับ อ๋อ ถามถาม คนนี้แล้วแหละ หรือว่าจริงจังแล้วแหละคนนี้ต้องแต่งแล้ว แหละ
ถามงี้ได้ไงฮะโอ้ถามงี้โกรธเนี่ย ฮะ เออ จริงๆแบบหลายคนถามเยอะแบบมีเขินอะไรอย่างเงี้ยเออแบบไปไหนคนอื่นเขาแต่งงานกันหลายคู่ก็แต่งกันหมดแล้ว ไม่ไม่ไม่เขินครับ

ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้เขินครับรู้สึกดีครับ ไปไหนแล้วแฟนพวกแฟนคลับอย่างเงี้ยมีแบบถามเรื่องนี้เยอะไหมครับว่าเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะแต่ง โอ้เขา
มีคนมาถามมีคนมาเขียนแบบเยอะครับแน่

คุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่แบบสนับสนุน ผลงานของเราทั้งคู่นะครับ
ผมเดี๋ยวถึงเวลาจะบอกครับไม่หนีไปไหนครับไม่หนีไปไหน